คือเรื่องของพระกับศรีกา
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้เป็นของการทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรกันนะ

ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้เดี๋ยวเล่าเบื้องต้นให้ฟังก่อน
ก็คือผู้หญิงสองคนนะคะเขาไปดูดวงกันที่วัดแห่งหนึ่งในราชบุรีนะคะ
แต่การดูดวงมันต้องมีการใส่ซองค่าครูด้วยนะ
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาลืมใส่ไงหลวงพ่อตอบว่าค่ะ
ว่าทำไมไม่ใส่ซองและยังแช่งด้วยนะแช่งให้วิบัติด้วยนะคะ
เดี๋ยวเล่าความคืบหน้าในวันนี้ให้ฟังนะคะ
แต่ว่าคลิปนี้เป็นยังไงหลายท่านยังไม่ได้ดู
ให้ดูคลิปก่อนค่ะว่าเขาโตเถียงยังไงกันบ้างค่ะ

เนี่ยเสียงผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาถ่ายไว้ด้วยแล้วก็ต่อว่าหลวงพ่อไปด้วย
จังหวะที่เหมือนหลวงพ่อบอกว่าถ้าไม่ใส่เงินชีวิตจะวิบัตินั่นนี่อะไรอย่างนี้นะ

ผู้หญิงคนนี้นะคะชื่อว่านางสาวแววตะวันลีเทียนอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
เรื่องต้นเป็นแบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าสิบสองกันยายนที่ผ่านมา
พาแม่แล้วก็น้องไปดูดวงที่วัดสุกอารีธรรมรามปากท่อราชบุรีค่ะ
ช่วงที่ไปถึงปุ๊บนะคะพิธีของเขาก็คือต้องเช่าพานขันครูมาไหว้ก่อนดูดวงหนึ่งร้อยบาท
และเจ้าหน้าที่ก็หยิบซองมาให้แต่ช่วงเวลานั้นค่ะมันต้องมีค่าครูด้วยค่าครูเนี่ยสี่ร้อยบาท
เขาบอกว่าเขายังไม่ทันได้ใส่ซองเลยหลวงพ่อเรียกก่อนไง
เรียกเข้าไปดูดวงพอดูดวงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
หลวงพ่อสรุปดวงเขาบอกว่าช่วงนี้โยมดวงตกสุดเลย
ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะโยมพลาดที่ไม่ใส่ซองให้หลวงพ่อ
แม้ว่าจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะบอกว่าหลวงพ่อ
หนูจะใส่ให้เนี่ยหนูจะใส่ให้หนูลืมเท่านั้นเอง
แล้วก็ยังสาบแช่งให้ชีวิตวิบัติได้ยินคำนี้แหละค่ะ
คุณแววตะวันบอกโอ้โหรับไม่ได้เลยโมโหเลยนะคะเอาเอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ แล้วบอกหลวงพ่อหนูทำผิดตรงไหนนู่นนี่นั่นเขาบอกว่า
ตมึงต้องวิบัติ พูดอย่างแบบเนี้ย เพื่อพอแค่คำนั้นคำเดียว หนูลุกขึ้นเลย แล้วหลวงพ่อทำไงรู้ไหม
หลวงพ่อลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมือลุกขึ้นมาแล้วง้างง้างมือจะตบ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในคลิปนะที่บอกว่าช่วงลุกขึ้นเงื้อมือแล้วจะตบเนี่ยนะคะ
แต่สรุปสุดท้ายค่ะก็เกิดการโต้เถียงกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรีนะคะ
ก็คือจุดที่อยู่เนี่ยเป็นสารกลางจังหวัดให้ตรวจสอบพฤติกรรมของพระสงฆ์ในคลิปหน่อยค่ะ
พระจินดาเขมสรโนอายุหกสิบเอ็ดปีพระที่ปรากฏในคลิปนะคะท่านได้มีโอกาสชี้แจง
ชี้แจงแบบนี้ค่ะเป็นพระไม่อยากจะสร้างเวรสร้างกรรมขอให้ยุติเพียงแค่เท่านี้
เป็นความเข้าใจที่ผิดพลาด เรื่องเรียกเงินไม่เป็นความจริง ส่วนเรื่องฉี่ซองยอมรับว่าทำจริง
แล้วก็ได้กล่าวขอโทษไปแล้วคือขอโทษโยมขอโทษศรีกาไปแล้วนะ
นอกจากนี้หญิงคนดังกล่าวหลวงพ่อบอกว่าเข้ามาในวัดเห็นว่าแต่งตัวไม่เหมาะสม
แถมช่วงที่นั่งก็นั่งไม่เรียบร้อยทำท่าเหมือนจะเข้ามาประชิดจนต้องลุกขึ้นยืนหนี
และเงื้องมือไปด้านหลังทำให้เข้าใจผิดว่าอาตมาจะไปตบโยมคนนั้น
พระจินดายืนยันว่าไม่ได้รับดูดวงทำนายโชคชะตาราศีใดที่รับพานขันมานั้น
เป็นการช่วยแก้ปัญหาแก้ทุกข์ให้กับชาวบ้านเป็นกุศโลบายในทางธรรม
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนเข้ามาทำบุญในวัด
หลวงพ่อบอกแบบนี้นะคะหากถูกเรียกร้องพร้อมที่จะไปชี้แจง
ฟังเสียงหลวงพ่อให้โอกาสหลวงพ่อชี้แจงหน่อยค่ะ
โยมมาบอกว่าจะใส่ทีหลัง โยมต้องคิดสมมติถ้าโยมเข้าเดินเข้าไปเซเว่นโยมไปหยิบของออกมา แล้วโยมบอกเดี๋ยววันหลังจะเอาเงินมามาให้เนี่ยพนักงานนี่เปรียบเทียบนะ พนักงานเขายอม
อย่างกับมาหาหลวงพ่อทำสังฆทานทำเสร็จแล้วกลับไปบ้านเอ้ามาใส่ซองทีหลัง มันไม่ใช่นะ
ฉันไม่มีมูลความจริงที่โยมพูดทุกอย่าง
หนึ่งเรื่องการตบผู้หญิงฉันก็ไม่เคยทำ
ฉันลุกขึ้นเพราะฉันต้องป้องกันตัว
และโยมเป็นคนไปบอกให้กับโยมที่มา
คนถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ทำไมโยมต้องมีสติถึงขนาดนั้นทะเลาะกัน
คำว่าจะใส่ซองทีหลังเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าที่หลังของของโยมผู้หญิงนะ
หมายถึงว่าหลังเสร็จพิธีหรือว่าวันหลังก็ไม่ทราบ
หลังแค่ไหนพระท่านเองก็บอกว่าเหมือนคล้ายว่า
วันหลังจะมาใส่มันก็ไม่ถูกต้องตามพิธีเขาหรือเปล่า
มันต้องใส่ก่อนทำพิธีอะไรแบบนี้นะฮะ
เอาอย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานนะคะ
คณะสงฆ์ปกครองสั่งการให้สำนักงานพุทธ
เข้าสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้ว
เนื่องจากมหาเถระสมาคมก็เคยมีคำสั่งควบคุมประพฤติสงฆ์
ห้ามไม่ให้ขายพระเครื่องปลุกเสกพระวัตถุมงคล
รวมถึงการทำนายดวงชะตาหรือการดูดวงนั่นเอง
การสืบหาก็ต้องไปถามคนในระแวกนั้นแหละ
ฝ่ายผู้หญิงเขาก็เดินทางไปสำนักพุทธเมื่อวานสักบ่าย
ไปยื่นเรื่องให้สอบสวนวินัยของพระรูปนี้ด้วย
และยืนยันว่าเธอไม่ได้แต่งกายที่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับ